เพราะเป็นข่าวเช้าร้าวจอสดๆร้อนๆของคู่รักวงการมายาที่เพิ่งมีข่าวเมาส์มอยไปสามบ้านแปดบ้าน เริ่มเรื่องขอย้อนกลับไปเมื่อ
ประกาศให้คนรู้ว่าเราเลิฟกัน
หลังนักข่าวไปสัมภาษณ์ก็ประกาศเลยว่าคนนี้แหละผมแต่งแน่
แต่ใครจะรู้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระเอกกล้ามโตแกก็แอบกินเงียบ
จับได้บ้างไม่ได้บ้างก็เคลียร์กันไป
แต่ลึกๆก็ชอกช้ำใน
เนี่ยเรื่องมาโป๊ะตอนล่าสุดนี่แหละค่ะ
ไปเล่นละครที่มีนางเอกสวยระดับชาติ

แค่มีตรงกันก็สปาร์คสิคะงานนี้
มีเพื่อนดาราที่เล่นละครเรื่องเดียวกัน
มากระซิบแฟนสาวขายาวว่าเอ้ยเนี่ยเขาไปกินข้าวกันนะไปรับส่งกันเนอะ
ทีแรกสาวขายาวก็ไม่เชื่อ พอลองไปแอบอ่านไลน์อุ๊ยตายหวานฉ่ำ
ฟากพระเอกรู้ก็ตกกระจายเฮ้ยมาล่วงล้ำสิทธิส่วนตัว
อารมณ์โกรธผสมอารมณ์เบื่อก็เลยได้เป็นผลลัพธ์ที่ความติสจัดการชิ่งแบบไม่ต้องเคลียร์
แต่เจวิขอเตือนพี่พระเอกกล้ามโตหน่อยนะคะว่าเช็คก่อนดีไหม
เพราะมีข่าวลือมาว่าน้องนางเอกว่าที่แฟนใหม่น่ะเขามีเจ้าของจับจองอยู่แล้วนะ
ที่สำคัญน่ะตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งโตแบบบุญบารมีสูงส่ง
ระหว่างงานนี้จะโดนพลังเด้งดึงเอาเด้อโอ๊ยตายโป๊ะแตกในโป๊ะแตกหลังงานนี้
โอ้ my god.